มาดูเรื่องนี้ที่เพชรบูรณ์คุณผู้ชมครับน้ำท่วมก็ต้องระวังทรัพย์สินมากเป็นพิเศษ
มันเป็นสิ่งที่ คนที่อาจจะก่อเหตุเนี่ยใช้จังหวะนี้ในการก่อเหตุนะคะ
คุณครูผู้หญิงท่านนี้ค่ะจอดรถไว้ปากซอยแล้วเข้าไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ในบ้าน
คือน้ำมันท่วมเข้า ไม่ได้ ก็จอดรถหนีน้ำเอาไว้อ๋อจอดรถหนีน้ำข้างหน้านี้
ไปคุยกับพ่อแม่สองชั่วโมงกลับมา รถเป็นสภาพนี้คุณผู้ชมค่ะ
ก็คือว่ามีการจุดมีก้านทูบเสียบเอาไว้ที่ทะเบียนรถด้วย
ไม่รู้อะไรนะไม่รู้เกิดจาก สาเหตุอะไรเล่น ของเหรอหรือไง?
ไม่เข้าใจ เหมือนกัน อันนี้ คือความงงที่เกิดขึ้นนะคะแต่ความเสียหายอันนี้ประจักษ์ประจักษ์แล้ว เออเออนี่ฮะนี่ฮะ ครั
โดนทุบกระจกแบบนี้ค่ะคุณครูท่านนี้ค่ะ
ก็มีการโพสต์ลงในเฟซบุ๊กนะคะบอกว่าจอดรถเอาไว้ทางเข้าบ้าน
ซอยน้ำท่วมแล้วออกมาเจอทุบกระจกแตกยับสามชุดสามจุด
เขาบอกใครที่มีภาพจากกล้องวงจรปิดหรืออะไรก็ได้
กล้องหน้ารถหรือก็ได้ช่วยส่งให้หน่อย
อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น คุณเบญจมาศเป็นผู้เสียหายค่ะ อืม
บอกกลับมาหาพ่อแม่ที่หล่มศักดิ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
ถนนเส้นหล่มศักดิ์น้ำหนาวมาถึงตอนแปดโมง
แต่จะเข้าบ้านก็ต้องจอดรถเอาไว้ปากซอยเพราะในซอยน้ำท่วม
แล้วบ้านอยู่ห่างจากตรงนี้แค่สี่ร้อยเมตรเอง
กับพ่อแม่เขาบอกคุยกับพ่อแม่ประมาณสองชั่วโมงอะค่ะ
ออกมาที่รถตกใจสุดขีดเลยกระจกกลายเป็นแบบนี้
แล้วมีก้านทูบที่จุดแล้วปักอยู่ตรงทะเบียนด้านหน้ารถด้วย
ไม่รู้ใครทำจริงเพราะเธอบอกในซอยนี้ก็มีเธออยู่ใช้รถ
อยู่บ้านเดียวเท่านั้นเองแล้วแถมมาแค่อาทิตย์ละครั้งเอง
จอดปากซอยก็ไม่ได้กีดขวางทางเข้าออกของใครด้วยค่ะ
สงสัยใครหรืออะไรไหมครับครู
ไม่มีอะไร ศัตรู ไม่มีศัตรูไม่มีอะไร ช่วงนี้ช่วงนี้ก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกับใครใช่ไหม อ๋อครับงงไหมมันโดนได้ยังไงครู ไม่ได้ทะเลาะกับใครค่ะ
แล้วเห็นว่ามีทูบอยู่หน้าหน้ารถด้วยเหรอทะเบียนรถ ค่ะ
ซึ่งครูไม่เคยจุดทูปตรงนั้นเลยใช่ไหม ไม่เคยจุด
ตอนนี้คุณครูก็ไปแจ้งความไว้ที่สภ.หล่มสักเรียบร้อยแล้วค่ะ